คุณผู้ชมมาดูกันก่อนเลยนะคะเรื่องที่เป็นเรื่องน่าหดหู่
อันนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ สิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมา
เพราะมีคนร้ายเข้าไปแล้วก็ไปจับหญิงเร่ร่อน

เอาไปข่มขืนในที่พักร้างกลางป่า
ไม่ใช่แค่ข่มขืนอย่างเดียวคุณผู้ชมทำร้ายร่างกาย
ฟันข้อมือฟันนิ้วจนนิ้วขาดเลยนะคะ
แต่ว่าตัวผู้หญิงเนี่ยโชคดีรอดมาได้แล้วก็ได้รับบาดเจ็บค่ะ
ทีนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยชาวเชียงใหม่เขาบอกเขาไม่พอใจนะ

เมื่อวานนี้ค่ะช่วงเย็นสามารถจับกลุ่มตัวคนที่ก่อเหตุได้แล้ว
แล้วเขาก็สารภาพนะคะก่อเหตุจริงเคยติดคุกมาแล้วสามรอบค่ะ
โดยชุดสืบสวนตำรวจภูทรภาค ห้า ก็ร่วมกับตำรวจภูธรเชียงใหม่
และตำรวจภูทรแม่อายนำกำลังเข้าไปจับกลุ่มชายอายุ ยี่สิบสาม ปีนะคะ
ก่อเหตุลวงหญิงหวังจะข่มขืน
แล้วก็ใช้ของมีคมฟันข้อมือซ้ายฟันที่ศีรษะ
แล้วก็ฟันนิ้วมือขวาจนขาดเลยค่ะ
อาการได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะ
จุดที่เกิดเหตุเป็นโรงแรมที่พักร้าง
ในพื้นที่บ้านห้วยมะเฟืองที่ตำบลท่าตอนอำเภอแม่อาย
หลังจากที่ผู้เสียหายโดนกระทำแล้วเนี่ยนะ
เขายังพยายามที่จะหนีเอาตัวรอด
คือวิ่งออกมาในสภาพที่ร่างเปลือย
แล้วก็เอามือปิดที่อวัยวะเพศ
ทีนี้พลเมืองดีไปเห็นพอดีนะคะ
ถามว่าเกิดอะไรขึ้นเธอบอกว่าถูกรถชน
ซึ่งคนที่เห็นเขาบอกไม่ใช่แล้วถ้าเกิดสภาพแบบนี้
รวมถึงเธอก็รู้สึกหิวน้ำ
ก็เลยไปในร่องน้ำแล้วเหมือนจะควักพวกน้ำดำ

ใช่หลังจากนั้นก็เลยต้องช่วยเหลือ

ที่โรงพยาบาลนครพิงที่อำเภอแม่ริมค่ะ

ผู้ต้องหาก็รับสารภาพตลอดข้อหา

อำเภอฝางคดียาเสพติด

แล้วก็เคยติดคุกรวมกันแล้วสามครั้ง
เล่าให้ฟังแบบนี้ว่าก่อนที่จะเกิดเหตุ
ขี่รถจักรยานยนต์ออกจากหมู่บ้าน
แล้วก็เห็นว่าผู้เสียหายนั่งอยู่ริมถนน
วางแผนว่าจะล่อลวงไปที่โรงแรมที่พักร้าง

แต่ทีนี้พอล่อลวงไปค้นในตัวเห็นแต่เงินเหรียญ
แล้วผู้หญิงโวยวายต่อสู้นะคะ

แล้วก็หลบหนีไปซ่อนตัวในป่า
ในที่สุดก็ถูกตำรวจจับกลุ่มตัวได้ค่ะ
หลังจากนั้นตำรวจก็นำตัวไปทำแผน

พร้อมกับนำตัวไปมอบให้กับพนักงานสอบสวน
สถานีตำรวจภูทรแม่อายนะคะให้ดำเนินคดีในข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่น
คุณผู้ชมดูสิในจุดที่เกิดเหตุที่เราเบลอไว้เนี่ย
จริงแล้วภาพบนเตียงเอ่ยนี่เป็นภาพเลือดเยอะมากนะคะ
แล้วก็ที่บริเวณริมหน้าต่างก็เป็นคราบเลือดเหมือนกัน

พยายามที่จะเอาตัวรอดคือหนีปีนหน้าต่างออกมา

อยู่ถ้ำกลางพื้นที่สาธารณประโยชน์
แล้วก็ไม่มีใครรู้ว่าตรงนั้นมีที่พักร้างอยู่

ซึ่งตอนนี้วันนี้คาดว่าจะมีการแถลงข่าว
กรณีนี้อย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง
ขณะที่เมื่อวานนี้ค่ะนางกฤษฎิยาจัญชา
หัวหน้าเขตพัฒนาสังคมบนพื้นที่สูงที่อำเภอแม่อาย
ก็เดินทางไปเยี่ยมครอบครัวผู้เสียหายค่ะ
บนบ้านดอยแหลมที่ตำบลแม่อาย
แล้วก็ได้นำเครื่องอุปโภคบริโภครวมถึงเงินสดไปมอบให้
เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวนะคะ
ญาติก็เปิดเผยบอกว่าผู้เสียหายก่อนหน้านี้เนี่ย
เคยแต่งงานเคยมีสามีสามคนนะคะแต่งงานมาแล้วสามรอบ

แล้วก่อนหน้าเขาก็เป็นผู้หญิงเรียบร้อยปกติ

แต่ทีนี้หลังจากที่สามีเลิกรากันไปแล้ว
ฝ่ายหญิงก็ต้องดูแลลูกสามคนเพียงลำพัง
และประกอบกับบ้านที่อยู่อยู่กันเยอะค่ะยี่สิบกว่าชีวิต
ก็เลยทำให้ผู้เสียหายอาจจะเกิดความเครียด
พยายามหนีออกไปจากบ้านบนดอยหลายครั้ง
มาครั้งล่าสุดก็เกิดเหตุร้ายขึ้น
พี่เขยเขาก็บอกนะบอกว่าโอ้โหพอเห็นข่าว

เขาอยากจะถามคนที่ทำว่าจิตใจทำด้วยอะไร
ขนาดเป็นผู้หญิงที่สติไม่สมประกอบยังโดนกระทำขนาดนี้เลยนะคะ
เขาบอกว่าชีวิตก็ทุกข์หนักอยู่แล้ว

คนในพื้นที่เองก็รับไม่ได้กับเหตุการณ์นี้ด้วยนะครับ